ดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเขาบอกว่าสับปะเรอถึงกับอึ้ง
เจ้าอาวาสก็ถึงกับงง
มีนักโทษชายคนนึงเสียชีวิตด้วยโควิดสิบเก้า
เอามาเผาที่วัดเตาเป็นเตาใหม่เลยเตาไฟฟ้าด้วย ครับ

เขาบอกว่าเขามีนี่ค่ะนี่เลย
มาเป็นโลมเพราะว่าแน่นอนผู้ป่วยเสียชีวิตจากโควิดสิบเก้านะคะ

เสียชีวิตปุ๊บก็ต้องนำมาชาปนกิจทันที
นี่คือที่วัดบุญบันประดิษฐ์อยู่ที่อำเภอชุมแพรจังหวัดขอนแก่นค่ะ
นักโทษชายคนนี้เขาศักดิ์น้ำมัน

มียันลงอาคมอะไรสักอย่างนี่แหละ
พอทำพิธีอะไรเสร็จเอาเข้าเตาเผาเท่านั้นนะคะ
ร่างไม่ไหม้ไหม้แต่โลง
พระพิศนุวิริยารัมโพผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบุญบาลประดิษฐ์

ก็มีศพนักโทษชายคนนี้มาที่วัด

ปะเรอก็เผาศพแล้วแต่ว่าร่างไม่ยอมไหม้เลย
ราดน้ำมันเชื้อเพลิงเติมเข้าไปอีกถึงสามรอบ

เผากันตั้งแต่สี่โมงเย็นจนถึงเช้าอีกวันหนึ่ง
ใช้น้ำมันดีเซลไปกว่าสองร้อยลิตรอะค่ะ

ประมาณสี่ห้าสี่ทุ่มกว่าห้าทุ่ม
ก็บอกว่าไหม้ไม่หมดอีก
สับปะเลอก็เลยพักไว้ก่อนมั้ง

เมื่อเช้าก็ไปซื้อน้ำมันมาอีกเป็นเจ็ด เจ็ดถัง
ก็สองร้อยกว่าลิตรเนาะเจ็ดเจ็ดสามยี่สิบเอ็ด สองร้อย

ก็เลยไม่ จบเมื่อประมาณ แปดโมงกว่าหรือเก้าโมงนี่แหละ

เตาไร้มลพิษ ใช้น้ำมันดีเซล
โดยปกติเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นไม่มี
มีตั้งแต่ทำเตามานี่มีมีศพนี้แหละศพแรก

ถือเป็นศพแรกของวัดที่เผาแล้วไม่ไหม้
ทั้งที่เตาก็เป็นเตาเผาระบบอัตโนมัติ
ความร้อนสูงหลายองศาเซลเซียส

น้ำมันลงคาถาอาคมเอาไว้
ญาติของคนตายมาเก็บอัฐิตอนเช้าค่ะ

ก็บอกว่าลูกชายเนี่ยเป็นลูกชายคนเดียวของครอบครัว

วัยหนุ่มเนี่ยเขาได้บวชเรียนและมีการศักดิ์น้ำมัน

แม่ก็บอกว่าลูกเป็นคนใจกว้างเพื่อนฝูงเยอะ

แม้ว่าตัวเขาจะไม่ได้เป็นครูจริงก็ตาม

ก็อาจจะเป็นเรื่องของอาคงอาคมอะไร
ที่ลูกชายไปหาศักมาตอนหนุ่มๆละมั้ง ฮะ เผาบ่ใหม่เพิ่นก็ว่าเผาที่แรก ไปเปิดเตามันก็ ไหม้แต่โล่งอะล่ะ มาที่นี่ก็เพิ่นก็ไปซื้อน้ำมันมาอีก เพิ่นก็บอกให้ฟังจังซี่ล่ะ

เขานี่มันเป็นคนแบบหาของดีไป
จักอาจารย์ใดเด้อแม่บ่ฮู้ ครับ

ก็ตั้งแต่เขาเป็นหนุ่มขึ้นพู้นแหล้ว

เคยเป็นทหารพรานศักดิ์ฮนุมานคลุกฝุ่นเหมือนกัน
ตอนตายก็เผาไม่ไหม้เหมือนกันเลย

คงจะเป็นอาคมพ่อลูกเขานั่นแหละตามสไตล์เขา
เขาบอกว่าความเชื่อนี่ความเชื่อชาวบ้านนะคะ
ถ้าใครที่เหมือนกับว่าเผาแล้วศพไม่ไหม้

ต้องแก้เคล็ดด้วยการนำเอาจ่อหม่อนหรือว่าจ่อเลี้ยงไหม

โยนเข้ากองไฟศพด้วยให้ไหม้ไปเหมือนกัน

แล้วก็ศพจะไหม้อันนี้เป็นตามความเชื่อเขา